คุณผู้ชมคะขอพูดถึงเรื่องไฟไหม้อีกหน่อย
คือชาวบ้านในตำบลแก่ใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ค่ะ

เขาบอกว่าในพื้นที่เนี่ยไฟไหม้ไฟไหม้เป็นร้อยไร่เลยนะ
แล้วก็พอโทรศัพท์ไปขอรถดับเพลิงของอบตแก่ใหญ่
ได้รับคำตอบมาว่าไปไม่ได้อะ รถไม่มีน้ำมัน ทำไมฮะ
คำตอบเป็นแบบเนี้ย ไม่มีน้ำมันออกไปช่วยไม่ได้ รถดับเพลิงไม่มีน้ำมัน
ก็ต้องไปเอาของอบตอื่นที่อยู่ใกล้มาช่วยแทน
แล้วทำไมอบตอื่นมีน้ำมัน ใช่ไง เนี่ยเรื่องนี้ต้องตอบคำถามให้ได้นะ
เขาบอกว่าไฟไหม้เป็นร้อยไร่นะชาวบ้านวิ่งดับไฟกันเกือบตาย
โทรแจ้งอบตแก่ใหญ่คำตอบคือรถดับเพลิงไม่มีน้ำมัน
เขาก็เลยบอกว่าขอขอบคุณรถดับเพลิงอบตแสลงพันธุ์ครับ
ที่มาช่วยดับไฟในพื้นที่ของอบตแก่ใหญ่ได้ทันเวลา
ก็เลยไม่เสียหายไปมากกว่านี้เนี่ยค่ะ
อันนี้คือสามเมษายนที่ผ่านมาที่เกิดเหตุนี้ใช่ไหม ทีมข่าวของเราใช่ค่ะ
ทีมข่าวของเราก็เลยบอกว่าติดต่อไปที่เจ้าของโพสต์นะคะ
เจ้าของโพสต์ที่ชื่อว่านายวราวุฒิเนี่ยค่ะ
เขาเล่าให้ฟังว่าเขาเป็นคนตำบลแก่ใหญ่นี่แหละ
คนที่โทรไปก็คือเขาโทรไปบอกว่าอบตแก่ใหญ่ไฟไหม้นะ
แต่ได้รับคำตอบมาว่ารถไม่มีน้ำมันเลย
รถไม่มีน้ำมันเพราะอะไรเขาบอกว่าไม่มีน้ำมันแบบนี้มานานแล้ว
เป็นแบบนี้มานานแล้วไม่ใช่ครั้งแรก
เขามีปัญหาภายในอะไรกันก็ไม่รู้อะค่ะเขาบอกแบบนี้
เขาถามกลับไปนะว่าอบตแก่ใหญ่ทำไมกระจอกจังทำไมไม่มีน้ำมัน
เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพี่จะโพสต์นะทางพนักงานบอกโพสต์เลยครับ
ตามสบายพี่เลยเป็นแบบนี้มานานแล้วทำอะไรไม่ได้
แสดงว่าพนักงานในอบตก็อึดอัด
ใช่บอกเออพี่โพสต์เลยตามสบายพี่เลยลองฟังเสียงดูค่ะ
น้องชายที่ทำงานเป็นป้องกันอยู่ที่เนี่ยอยู่อบตแก่ใหญ่นี่แหละ
น้องชายบอกพี่รถไม่มีน้ำมันเลยผม
ทำไมรถทำไมรถไม่มีน้ำมันมันเป็นเพราะอะไร
ถ้ารถดับเพลิงไม่มีน้ำมันเราก็เอ๊ะทำไมมันไม่มีน้ำมันล่ะ
สักหน่อยหนึ่งรถทางแสลงพันธุ์เขาก็มาให้

แสงพันธ์มาสองคนแล้วมีมารุดมารุดคือป้องกันของแกใหญ่เรา
พี่ตามเอาตามสบายพี่เลยแล้วกัน เพราะมันเป็น อืมเป็นปัญหามานาน ทีนี้ค่ะทางสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลแกใหญ่
นายวิชัยจรจรรย์อายุสี่สิบปีก็เป็นสมาชิกอบตที่หมู่หนึ่งที่ตะมนต์แก่ใหญ่เนี่ยนะคะ
เขาบอกว่า กรณีรถดับเพลิง จอดไว้นานแล้วเพราะว่าไม่มีน้ำมันที่จะเติม
เวลาจะออกเนี่ยก็จะใช้เงินชาวบ้านเรียรัยกันเพื่อเติมน้ำมันค่ะ ครับ
เขตพื้นที่ตำบลแก่ใหญ่ไฟไหม้หลายครั้งนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นหมู่สิบสองที่ถึงขั้นมีคนเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์นี้เมื่อยี่สิบสามมีนาคม คนเสียชีวิตนะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าระบบข้างในมีปัญหาอะไรกัน
คาดว่าไม่ลงรอยกันภายในอบตหรือเปล่าก็ไม่รู้
ก็เลยไม่มีงานประสานงานกันเนี่ยค่ะ
ดับเพลิงจอดเอาไว้ตั้งแต่สิบสองกุมภาพันธ์ไม่เคยออกมาเลยค่ะ
รถน่ะมีแต่จอดเอาไว้แบบนั้นตั้งแต่สิบสองกุมภาพันธ์ไม่เคยขับออกมา
ถ้าชาวบ้านขอไป ก็จะขอค่าน้ำมันเพื่อนำออกไปอะ

แล้วก็ล่าสุดเนี่ยที่เป็นปัญหาแล้วเขาโพสต์
คือสามเมษายนไฟไหม้เป็นร้อยไร่ก็ไม่มีคำตอบว่าทำไมถึงรถออกมาไม่ได้
เหมือนเดิมคือไม่มีน้ำมัน
คือถ้าจะให้ไปช่วยดับไฟดับเพลิงคุณต้องเรียรัยค่าน้ำมันมาเติม

เอาแล้วงบประมาณด้านเชื้อพงเชื้อเพลิงของอบตอะไรไปไหนหมดใช่ไหมอันนี้เป็นคำถามแน่นอน

ได้จอดไว้นานแล้วนะครับโดยที่ไม่มีน้ำมันที่จะเติมนะครับ
เวลาที่จะออกเนี่ยก็ต้องใช้เงินชาวบ้านนะครับ เพื่อเพื่ออะไรเพื่อเติมน้ำมันนะครับ
ในเขตพื้นที่ตำบลแกใหญ่นะครับ ก็เกิดเพลิงไหม้หลาย ๆ รอบด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางหมู่ สิบสอง นะครับจนถึงขั้นต้อง มีการเสียชีวิตเกิดขึ้นนะครับ
อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่า ระบบข้างในเป็นแบบไหนนะครับ คาดว่าน่าจะ ไม่ไม่ลงรอยกันนะครับไม่ไม่ประสานงานกันหรือว่าแบบไหนนะครับทำให้พี่น้องชาวบ้านตำบลแก่ใหญ่เนี่ยเดือดร้อนนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าชาวบ้านก็พอรู้ว่ามีปัญหาภายในกันแต่ว่าชาวบ้านจะมาเดือดร้อนแบบนี้ไม่ได้นะ

ชาวบ้านบอกว่าเท่าที่ทราบก็คืองบประมาณเกี่ยวกับเชื้อเพลิงสองแสนกว่าบาทนะคะ
แล้วทำไมไม่มีงบในการเติมน้ำมันน่ะก็เลยอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบให้หน่อย ล่าสุดค่ะนายประกาศิษย์จันหอมปลัดอบตแกใหญ่ปฏิบัติหน้าที่นาย ครับ

ตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงแล้วเรียก
ประชุมด่วนแล้วเพื่อไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก ต้องยอมรับว่า รถดับเพลิงดังกล่าวเนี่ยไม่มีน้ำมันจริงๆนะครับในวันนั้นในวันเกิดเหตุ
ก็ด้วยสาเหตุวันนี้นะครับผมได้เชิญ ผู้นำท้องที่กับท้องถิ่นนะครับทั้งสมาชิกเองนะครับได้เข้ามาร่วมประชุมด่วน
ข้อสรุปในที่ประชุมนี้ว่านะครับเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยจะต้องไม่เกิดขึ้นอีกนะครับ
การเตรียมความพร้อมของอบตเองนะครับจะต้องมีความพร้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ประหลัดอบตแก่ใหญ่ก็เลยฝากขอโทษประชาชนในพื้นที่ที่มีความบกพร่องเกิดขึ้น
จนทำให้เกิดความเสียหายแสดงความเสียใจกับผู้สูญเสีย
แล้วก็ให้คำมั่นในลักษณะที่ว่าจะไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกแน่นอน
ตอนนี้ก็ตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงแล้วว่ามีปัญหาอะไรกันภายใน
เป็นตลกร้ายของสังคมไทย
เนี่ยผมอยากให้ท่านผู้ว่าสุรินเข้าไปดูจังเลยเนี่ย
คือต้องดูให้ถึงงบประมาณต้องเอามาแถลงให้ให้ละเอียดยิบเลยว่าไอ้งบประมาณต่างๆของอบตแห่งเนี้ยมัน มีงบอะไรเท่าไหร่กี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านในแต่ละเดือนแต่ละปี ค่ะ แล้วนี่มันไม่ใช่
ครั้งแรกไง ค่ะ ไอ้งบเนี่ยงบเชื้อเพลิง งบเติมน้ำมันรถดับเพลิงเนี่ย คุณเอาไปไว้ไหน จะมาบอกว่าอนาคตจะไม่เกิดเหตุแล้วครับ อืม
เดี๋ยวผมคุยกันแล้วก็ไม่เกิดเหตุแล้ว
แล้วที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นต้องสาวไปให้ถึงค่ะ
มันไม่ใช่แค่ครั้งเดียวมันหลายครั้งใช่ทั้งคนตายทั้งความเสียหายของเขาเยอะแยะไปหมดจริง
รถดับเพลิงจอดอยู่ แต่ออกไปวิ่งไม่ได้ไม่เคยออกมาวิ่งเลยแบบนี้เพราะไม่มีน้ำมันมันตลกมากค่ะ ก็ ต้องลองให้ไฟไหม้บ้านของท่านอบตทั้งหลายเองก่อนอะใช่ ไหมแล้วท่านก็โทรไปเรียกรถดับเพลิงเองแล้วก็ไม่มีน้ำมันไปบ้านท่านอย่างเงี้ยเผื่อท่านจะทำงานเร็วขึ้น อะ เออ อาจจะ